ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าชานมไข่มุกคนหนึ่งนะฮะอยู่ที่สระบุรีเมื่อคืนนี้ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านกลางดึก
แล้วมีรถจักรยานยนต์เนี่ยขี่ไล่ตาม สุดท้ายเนี่ยเธอขี่หนีจนแบบเสียหลักนะฮะตกลงไปในอ่างเก็บน้ำฮะ อืม โอ้
คือโชคดีที่แบบตะเกียกตะกายไหว้ขึ้นมาบนฝั่งได้ ปลอดภัยนะ
แต่คนร้ายเนี่ยเธอบอกยืนดูอยู่สองสามนาทีนะ ช่วยก็ไม่ช่วย โอ้โห ยืนดูเลยเหรอคะ
ใช่ ก่อนที่จะหลบหนีไป นี่คือผู้เสียหายนะฮะ
แม่ค้าขายชานมไข่มุก ที่สระบุรีนะครับ
คุณวิพาพรนะชื่อเล่นชื่อกอย อายุ สี่สิบ ปีนะฮะนี่เปียกปอนขึ้นมาจาก น้ำในอ่างเก็บน้ำ
ในพื้นที่หมู่หกตะมนตะกรุดอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
แล้วก็มาชี้จุดให้เจ้าหน้าที่ดู มืดตึ๊บเลยนะนี่ขนาดเอาไฟส่องนะฮะ
มองไม่เห็นเลยอะ เมื่อคืนนี้นะครับเธอบอกมีคนร้ายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ตามประกบ
เร่งเครื่องหนีสุดท้ายเสียหลักพุ่งลงอ่างเก็บน้ำ
นี่จักรยานยนต์คันนี้งมขึ้นมาได้ โอ้โหเหตุการณ์นี้น่ากลัวนะฮะ
คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
นี่จุดเกิดเหตุกลางวันเป็นแบบนี้นะฮะถนนหักศอกโค้งแบบนี้เลย
คือถ้าไม่ใช่ว่าคนแถวนี้เนี่ยแล้วมาเร็วนี้พุ่งลงน้ำเลยนะ ค่ะ
ต่อให้คนแถวนี้กลางคืนถ้าเกิดโอ้โหหักไม่ทันก็พุ่งนู่นตรงเข้านู่นเลย อื
นี่ฮะคุณกอยบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะ
ตัวเธอเนี่ยเป็นแม่ค้าขายชานมไข่มุกในตลาดตัวเมืองสระบุรี
เมื่อคืนนี้ปิดร้านก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
เหลือระยะทางอีกแค่สองร้อยเมตรจะถึงบ้านแล้วนะครับ
มาถึงจุดตรงนี้ฮะเป็นทางเปลี่ยวกลางคืนจะเปลี่ยว
สวมหมวกกันน็อกใส่เสื้อเชิดสีขาวเป็นผู้ชาย ขี่รถมาประกบ แล้วถามจะไปไหน
เธอก็ตอบว่าเอาแล้วจะทำไมล่ะจะไปไหน แล้วก็บิดคันเร่งหนีเลยพร้อมกับตะโกนร้องขอความช่วยเหลือด้วย
แต่คนร้ายก็ยังขี่รถไล่ตาม มาถึงจุดตรงทางโค้งหักศอกตรงนี้ฮะเธอบอก
เธอเสียหลักครับพุ่งตกลงคลองนะครับ จากนั้นก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็มองดูคนร้ายที่อยู่ข้างบนคือคนร้ายนี่จอดรถดูนะ
แล้วมองดูเฉยอยู่นานประมาณสามนาที ไม่เข้ามาช่วยไม่เอ่ยปากถามอะไรทั้งสิ้น
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะขี่รถหลบหนีไปในความมืดนะฮะ
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่านอกจากจะหวาดกลัวแล้วนะ
ทรัพย์สินที่เป็นเหรียญที่มีติดตัวมาประมาณสองร้อยบาทก็จมน้ำหายไป
โทรศัพท์มือถือด้วย ไหนจะจักรยานยนต์ที่พังเสียหายจากการจมน้ำอีก
ประกบขวาประกบขวาแล้วเขาถามพี่ว่าจะไปไหน
พี่ก็ย้อนตอบเขาว่าทำไมเหรอพอพี่พูดแค่นี้แหละ
พี่ก็บิดรถหนีเขาแล้วเขาก็บิดรถตามบิดตามตลอดคือเรายิ่ง
แล้วพี่ก็ตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมาตลอดทาง
กะว่าจะโค้งให้มันพ้นโค้งนี้เพราะว่าบ้านพี่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
แต่เพราะเอิญมันฉลับลงตรงตรงน้ำพอดีค่ะพยายามเอาตัวเองให้รอดนะ
หนีตายค่ะคือยังไงต้องขึ้นมาให้ได้อะยังไงก็คิดว่าตัวเองไม่รอดค่ะ
เพราะน้ำมันลึกมาก พ่อกับแม่ ก็ว่ายน้ำมาเกาะก่อย่าแล้วก็ตะกุยขึ้นมา
ก็ตะโกนเรียกคนแถวนี้ค่ะเขาก็มาช่วย เคยเจอเหตุการณ์นี้ไม่เคยค่ะ
อยู่มานี่มาเจ็ดแปดปีไม่เคยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
สามีของคุณกอยบอกว่าปกติจะนั่งรอภรรยาที่หน้าบ้านทุกวันนะฮะ
หลังจากที่ภรรยาขายของเสร็จนะครับเมื่อคืนรออยู่เนี่ย
เห็นแสงไฟรถสาดมายังคิดว่าเออสงสัยภรรยามาถึงบ้านนะ
แต่พอมองไปเป็นผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมสูง
ขี่จักรยานยนต์สีขาวขี่ผ่านหน้าบ้านไป
มารู้อีกทีว่าภรรยาเนี่ยตกลงไปในสระน้ำในอ่างเก็บน้ำตรงนั้นนะฮะ
ซึ่งก็ตรงกับที่ภรรยาบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์ สีขาวเหมือนกันนะครับ ไอ้คันน่าจะผู้ก่อเหตุนี่แหละผ่านคันเดียว หลังจากนั้นก็ไม่มีรถผ่านนั่งอยู่งี้ทุกวันจะมองแสงไฟรถไงแต่ทีนี้ว่า
คืนเนี่ยก็คิดว่าใช่คันนี้ไงแต่เป็นน่าจะเป็นรถไอ้พวก ไอ้ไอ้ไอ้พวกวิชาชีพอะ น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมากกว่า คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ คุณกอยนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากตลาดในตัวเมืองสระบุรี จะเห็นว่ามาคันเดียวนะฮะเมื่อคืนนี้ กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
จะเห็น คุณกอยนะครับ ขี่จักรยานยนต์ใส่เสื้อที่มีฮูตคลุมศีรษะ
ตอนนี้ขี่มาจะถึงบ้านอยู่แล้วนะฮะ ยังไม่มีรถของคนร้ายขี่ตามมาเลยนะครับ
จนกระทั่งเลี้ยวเข้าซอยที่เป็นจุดเปลี่ยว นะเป็นจุดสำคัญอีกสองร้อยเมตรจะถึงบ้าน
ซึ่งตรงตรงจุดนั้นนั่นแหละมันไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะดักซุ่มรออยู่ว่าจะมีใครเนี่ยขี่ผ่านไปผ่านมาเพราะเป็นทางเปลี่ยว
พอเห็นผู้หญิงขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวก็เลยขี่ไล่ตามประกบเลย
ทางคุณกอยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองสระบุรีแล้วนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
คาดว่าคงเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ นี่นะฮะว่าใครมาก่อเหตุแล้วก็มีจุดประสงค์อะไรยังไง ค่ะ